คุณผู้ชมคะถามหน่อยสภาพอากาศที่บ้านตอนนี้เป็นยังไง

พายุฝนพัดลูกเห็บมามาตกอยู่ที่นนทบุรีค่ะ

โอ้ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะอยู่ที่ตำบลไซน้อยอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยสักครึ่งชั่วโมงได้กว่าจะหยุด
เนี่ยนะคะ คนแถวนั้นเขาตื่นเต้นเขาไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ อย่างคุณครูปราณีคุณครูศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนที่ไซน้อยเนี่ยนะก็เล่าให้ฟังค่ะ ว่าฝนมันตกลงมา ทีนี้ได้ยินเสียงบนหลังคาดังมากเลย ออกไปดูก็เห็นลูกเห็บตก
ฟังคุณครูหน่อยว่าคุณครูตื่นเต้นแค่ไหนค่ะ
ตกลงมาเป็นเสียงดังมากแล้วก็เป็นก้อนน้ำแข็งหล่นลงมาซึ่งรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเห็นใช่หรือเปล่าก็พิสูจน์กัน พิสูจน์กัน ครับ
ก็เลยถ่ายภาพเป็นวีดีโอออกมาเป็นอย่างนั้นนะคะรู้สึกแปลกใจแล้วก็ประทับใจแล้วก็ เรียกเด็กข้างในบ้านมาดูว่านี่เป็นลูกเห็บเคยเห็นแต่ในทีวีหรือในข่าว
นี่ไงไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ในทีวี มาเห็น ของจริงเนี่ยนะคะ จาก นนทบุรี ลูกเห็บตกใช่ไหมพาไปดูที่ตราดดังบนหลังคาดัง เจอล้อ ครับ
ตราดฝนตกแล้วยังไงอะแปลกยังไงนี่หลังฝนตกค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นี่แหละเห็นเป็นรุ้งกินน้ำแบบนี้เนี่ยนะคะเรียงกันอุ้ยแล้วก็ตำแหน่งที่เกิดรุ้งกินน้ำเนี่ยอยู่ตรงข้ามพระอาทิตย์อะก็จะเห็นเป็นรุ้งกินน้ำสวยๆแบบนี้ช่วงเย็นนะเอออันนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะคะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ให้เห็นบนท้องฟ้านะคะ ครับอ่า
สวยจังเลยอะนะฮะ